พูดถึงเทศกาลที่ใกล้จะมาถึงนะคะวันวาเลนไทน์
ดอกกุหลาบก็ถือว่าเป็นอีกเป็นดอกหลักเลยนะคะดอกไม้หลักเลยนะคะ

แต่ว่าหลายคนสงสัยนะคะว่าดอกใหญ่แบบนี้ดอกสวยแบบนี้
ไม่มีรอยอะไรเลยมีสารเคมีหรือเปล่านะคะหลายคนสงสัยค่ะ
ย้ำว่าที่จังหวัดตากตอนนี้มีการประกาศอิสรภาพดอกกุหลาบ
อิสรภาพ อิสรภาพดอกกุหลาบว่าที่จังหวัดตากไม่มีสารเคมีค่ะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะก็ประกาศอิสรภาพนะคะ
เพราะฉะนั้นจะได้รับใบประกาศว่าประกาศอิสรภาพแล้ว
จากสารเคมีจากวัตถุที่มีพิษทั้งหมดนะครับ
ซึ่งจังหวัดตากกำลังรณรงค์เรื่องประกาศอิสรภาพของพืชพันธุ์ธัญญาหารและก็ผลไม้และก็ดอกทุกชนิดครับ
แปลงนี้ก็ถือว่าได้รับอิสรภาพนะครับ
ชัยโย ชัยโย ชัยโย อิสรภาพแล้วครับ
โอ้โห ท่านผู้ว่า ชัยโย ชัยโย ชัยโย นึกว่าเป็นประธานงานแต่งงาน

นายสมชัยหัทยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะท่านได้ประกาศอิสรภาพในไร่กุหลาบ
พื้นที่อำเภอพบพระของนายชัยยันเหมวันนะคะหลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบ
และก็เป็นความสามารถที่จะลดละเลิกการใช้สารเคมีทุกชนิดสำหรับดอกกุหลาบ
เพื่อที่จะนำไปขายในช่วงวันวาเลนไทยนะคะอย่างเช่นหอมไหมตัวเอง
ดมแล้วจะได้ไม่รู้สึกว่าช็อกไง สารเคมีอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตากบอกว่าที่อำเภอพบพระมีพื้นที่ปลูกดอกกุหลาบเกือบ สามพัน ไร่นะคะ
เฉลี่ยหนึ่งไร่เก็บได้วันละสามร้อยดอกแต่ละวันก็จะมีดอกกุหลาบออกสู่ตลาด แปดแสนถึงเก้าแสนดอกนะคะ

การรณรงค์แบบนี้นะคะก็นอกจากดอกไม้แล้ว
ก็เป็นการรณรงค์สำหรับพืชผักทุกชนิด
ตอบสนองนโยบายสามคืนของจังหวัดตากประกอบไปด้วย
คืนธรรมชาติคืนวัฒนธรรมและคืนคนตากค่ะ

ใช่ค่ะการคืนธรรมชาติครั้งนี้
ประเดิมด้วยการคืนอิสรภาพให้กับดอกกุหลาบปลอดสารเคมีแบบนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่อำเภอพบพระชื่อว่าเป็นเมืองสารเคมี
บอกว่าแม้แต่นกนี่ยังบินผ่านไม่ได้เลย

หากทำสำเร็จก็จะช่วยให้อำเภอพบพระนั้น
กลับมาเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องของธรรมชาติอีกครั้ง
พืชพันธัญญาหารผลไม้ดอกไม้สมบูรณ์และไร้สิ่งเจือปน

ดมได้ดมดีส่งให้คนรักได้ด้วยความปลอดภัย
นี่ดอกกุหลาบในช่วงวันวาเลนไทยนะครับ